และอย่าลืมนะครับเน้นย้ำกันวันนี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ในช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ถ่ายทอดคู่ระหว่างกรมทางหลวงเจอกับทางราชนาวี

ลูกยิงสุดเทพของเกมการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
สวัสดีครับ ห้าลูกสุดเทพ อันดับที่ห้า เปิดหัวเกมที่ภูติอนันต์จากผลงานของทรงชัยเลิศฤทธิ์ที่ได้บอลจากเพื่อนแล้วใช้ไหวพริบล้วนๆยกบอลปัดซ้ายแบบนิ่มๆสวนทางการออกมาตัดบอลของ
ดังผู้รักษาประตูราชนาวีให้บางกอกซิตี้บุกนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนคู่นี้จะ
ลูกนี้ที่โกดังสเตดียมขอนำเสนอความโหดร้าย
ของลูกยิงยัดไส้ที่ไรอันโกเมส
หน้าเป้าแซมบ้าจากการท่าเรือจัดให้
เล่นเอาสุรัตน์แซ่อุยประตูทีมเยือนถึงกับอึ้ง
ส่งเจ้าบ้านออกนำหนึ่งต่อศูนย์

ยังอยู่ที่สนามเดิมและเป็นการตอบโต้ของทีมเยือน

จากจังหวะยิงเต็มข้อแบบเน้น

ตัวเป้าหุ่นต้วมเตี้ยมแต่พริ้วไหวดังสายน้ำ

สมุทรสาครจะแพ้ความเขี้ยวของเจ้าบ้านการท่าเรือ

ไปดูจรวดมิสไซล์ล็อกเป้าที่สนามชัยกันบ้าง
กับการลงมายิงโดยเฉพาะของวีรพงษ์ชัยวงศ์

ที่ได้บอลจังหวะแรกก่อนโซโลจากแดนตัวเอง

ด้วยเทคนิคขวาตายซ้ายเต็มข้อ

ปิดท้ายความสุดยอดเหนือชั้นจากสุธิพรกลัดเจริญ
ตัวข้างของกรมทางหลวงที่ลุยเดี่ยว

ในด่านของศรีปฐุมเข้าไปแบบนิ่ม
เป็นประตูสำคัญให้ทีมขึ้นนำ สามสอง

จะดาหน้าบุกมาถล่มแปดต่อสาม
เก็บใช้ชนะเกมแรกในซีซั่นนี้สำเร็จ

อาจไม่ได้ขายความรุนแรงเสมอไป